เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูไม่
เฮ้ยเฮ้ย

ขาขาด
เฮ้ย ลงมา
แล้วมึงออกตามมาทำไม
มันมาเล่าพี่เริ่มมาเล่ามันฟัน
คำที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นยันกันผีที่ดีที่สุดคือกูไม่เกี่ยว
อันนี้คือเสียงพี่แท็กซี่นะอยู่ในรถเนี่ยเขาขับรถมาแล้ว

มีมีเตะอะไรเนี่ยเห็นไหมข้างหน้า
นี่วิ่งมาหาแท็กซี่ นี่นะ นี่นี่ ฟาดรถเขาอะ
คืออันนี้ไม่รู้ว่าฟาดหรือว่าถูกรถตู้อีกคันหนึ่งชน
เออเป็น จังหวะ ชุลมุนผมไม่เกี่ยว

แล้วกลุ่มคนก่อเหตุก็หนีไป
แต่ทีนี้ได้ยินเสียงตะโกนสวนกลับมาอีก

นั่นมีพระตกอยู่หน้ารถแท็กซี่นะ

คือคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปจากพี่โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้นี่แหละค่ะ

ปากซอยประชาอุทิศสามสิบสามตีสองเมื่อคืนนี้ค่ะ
ประตูรถตู้ที่พี่อุ๋ยบอกว่าประตูหลุดอะหลุดกองอยู่เลยค่ะ
ส่วนพี่โชเฟอร์แท็กซี่นี่คือนี่ประตูเห็นไหมหลุดทั้งบาน
ส่วนพี่โชเฟอร์ทำได้แค่ยืนเท้าเอวแล้วก็มองหน้ารถตัวเองอย่างงง

แต่ว่าปกติถ้าเป็นเด็กช่างเด็กสถาบันขับรถตู้ไล่ทำร้ายกันเหรอ
ก็ขนาดนั้นเลยอะค่ะ ปกติขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม

เรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะเอาฝั่งพี่แท็กซี่ก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวค่อยโยงไปเพราะว่าคนแรกที่มาเจอเหตุแบบไม่รู้อีโน่อีเหน่
คือพี่แท็กซี่คนนี้ครับพี่แท็กซี่คนนี้ชื่อพี่ชนลชาตินะคะ
เขาเล่าบอกว่ากำลังเลี้ยวเข้ามาในซอย
เห็นคนสวมชุดรายเดอร์ยกมือไหว้
แล้วก็ถูกอีกฝ่ายฟันเข้าที่ขาดังฉับเลย
แล้วอยู่ก็มีรถตู้คันหนึ่งขับมาพุ่งชนโครมอย่างแรง
ชนแรงแค่ไหนก็แรงจนประตูรถตู้มันหลุดนะคะ
รถของเขาคงไม่ต้องบอกเนาะว่าเหยินแค่ไหน
เขาก็เลยรีบตะโกนบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
กลุ่มคนในรถตู้ก็ไม่สนใจเลยหันมาบอกมันฟันลูกผม
แล้วก็อุ้มคนเจ็บขึ้นรถตู้ขับออกไป
ทิ้งท้ายไว้บอกว่าอู่อยู่แยกยี่สิบห้าให้ตามมา
แต่แบบโชเฟอร์หันไปมองตามแล้วบอกว่า
จะไปยังไงรถยนต์ขนาดนี้ขับต่อไม่ได้แล้ว
คือคนขับรถตู้เนี่ยมาอุ้มเด็กที่ถูกฟันขึ้นรถขับออกไป
เป็นฝั่งคนเจ็บเขาบอกว่ามันฟันลูกผม
แสดงว่าพ่อเขามา พ่อเขามาตามลูกเขาที่ถูกอีกฝั่งหนึ่งในไล่ฟัน
ใช่ แล้วเนี่ยพอขับไปเสร็จ
คงจะรีบพาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาลก่อน
แล้วก็ยังทิ้งท้ายไม่ลืมพี่แท็กซี่บอกอูอยู่แยกยี่สิบห้าตามมา
สำหรับกลุ่มคนก่อเหตุที่เราเห็นในคลิปที่เมื่อกี้มีการกระทืบแล้วก็มีการถือมีดพระใช่ไหมคะ
ตำรวจรวบตัวผู้ต้องสงสัยได้ห้าคน
พี่อุ๋ยฟังอายุแล้วจะตกใจ

ขวบถึงสิบห้าค่ะ
ขวบถึงสิบห้าปีค่ะ
ตำรวจไปจับได้ที่ปั๊มน้ำมันปากซอยประชาอุทิศสามสิบห้าใกล้จุดเกิดเหตุ
คืออย่าว่าแต่พี่อุ๋ยช็อกตำรวจก็ยังแบบฮะ

นี่ไงคะต่างสถาบันอะ
มันลามมาจนถึงมัธยมอย่างนี้แล้วเหรอคะ

ได้คุยกับพ่อของเยาวชนที่บาดเจ็บ
คนบาดเจ็บอายุสิบหกนะคะ
เล่าบอกว่าฝั่งคนก่อเหตุเป็นคู่อริต่าง สถาบันเที่ยงคืนนะ

แต่ระยะหลังมันหนักข้อขึ้นเรื่อย

กลุ่มคนก่อเหตุบุกมาถึงบ้านสองรอบด้วยกัน

ทำให้รถที่จอดอยู่ที่บ้านเนี่ยเสียหาย

ตั้งใจจะไปตามคนก่อเหตุมารับผิดชอบ

ลูกชายก็เลยเปิดประตูรถตู้แล้ววิ่งลงมาเลย
จะไปจับตัวแต่พลาด

พ่อก็เลยขับรถตู้ไปเบียดรถคันก่อเหตุ

แต่พอเอิญพลาดไปโดนพี่แท็กซี่เขา เที่ยงคืนผมหลับอยู่ครับ ก็ได้ยินเสียงเหมือนเดิมแหละตะโกนเรียก ผมก็ลุกมาแฟนลุกมาก่อนแฟนลุกออกไปไล่ รอบสองตอนนี้มันไปขนเพื่อนมาอีกเยอะเลย
มาเยอะกว่าเดิม มาตะโกนเกาะรั้วเลยเรียกมึงออกมาดิออกมาดิก้อนอิฐ มันก็กระเด็นใส่กระจกแตกไปสองคันสามคันอะ กระจกแตกผมก็เลย ไม่ได้เรื่องแล้วไม่ไหวก็เลย จะตามไปเอาครับ อืมครับ
ไปเอาเพื่อจะเอาค่าเสียหายแหละ
ก็เลยฟ้ารถตู้ออกไป
คือพ่อนี่คือเล่าบอกเลยนะคะ
ว่าตอนนี้ลูกชายเนี่ยอาการค่อนข้างหนัก
ที่เพื่อนตะโกนตอนแรกบอกขาขาดขาขาดอะพี่อุ๋ย

ตอนนี้ค่าผ่าตัดอยู่ที่ประมาณสองแสนนะคะ
ทีมข่าวเราก็ไปคุยกับเพื่อนของฝั่งคนก่อเหตุ
เพราะเขาต้องไปให้ข้อมูลที่สนราชบูรณะ

สาเหตุจากความขัดแย้งเรื่องสถาบันนะคะ

ปีที่แล้วฝั่งคนเจ็บเนี่ย
เอาเสื้อช็อปสถาบันของเขา
เหยียบแล้วถ่ายรูปลงในสตอรี่
หยามไงหยามสถาบันเขาไง
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สองฝ่ายเนี่ยทะเลาะกันเรื่อยมา
คืนวันเกิดเหตุฝั่งเขาเริ่มก่อนจริง
คือเอาระเบิดปิงปองเอาไม้เอามีด
ไปบ้านคนเจ็บแต่ไม่ได้เอาปืนไป
ส่วนคนที่ลงมือฟันเขาบอกไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนฟัน
เรื่องต้นตำรวจสอบปากคำเยาวชนทั้งห้าคนแล้ว

เพราะคิดว่าดูจากกล้องแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีกันแค่ห้าคน

ใครลงไปเตะไปทำอะไรเขาบ้างใช่ไหม

คือถ้าเป็นเรื่อง เสื้อช็อป ก็ก็แสดงว่าเป็นสถาบันอาชีวะกูไม่ เกี่ยว

กับสิบหก เพราะฉะนั้นในตัวเล็กอายุสิบขวบตามเข้าไปหรืออะไรยังไง
นี่ไงนี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่า
อายุสิบขวบยังขนาดนี้แล้วโตขึ้นไปสิบแปดจะขนาดไหนเนี่ย

ฝากผู้ปกครองดูแลกันด้วยนะคะ